ข่าวเมื่อวานนี้ที่แบบโจ๋งครึ่มสุดนะฮะที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยไปที่ร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไปขอเข้าห้องน้ำแล้วพุ่งพลวดไปที่หลังร้านน้องดาวให้ได้เห็นภาพแล้ว

แล้วช่วยตัวเองแบบแบบไม่หยุดเลยอะไม่หยุดเลยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าตามจับตัวได้แล้ว
เขาบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจเลยที่ทำไปนะครับไปดูย้อนไปดูคลิปที่เกิดเหตุก่อนครับ

เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ
เล่าย้อนให้ฟังนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้ตามข่าวนี้
ร้านนี้อยู่ย่านบางพลีนะครับสมุทรปราการช่วงตีสองครึ่งนะ
ไปดึกเชียวสิบเจ็ดมีนาคม
พนักงานสาวเขาบอกใจกล้านะครับเดินไปหลังร้านแล้วก็ยกมือถือถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วเอาไปแจ้งความกับตำรวจสภ.บางพลี
หลังจากที่รับแจ้งความเสร็จเนี่ยก็เอาภาพชายต้องสงสัยมาให้
น้องน้องดูหน่อย ดูของตำรวจหน่อยตำรวจก็มีคลิปใช่คนเดียวกันไหมโป๊ะเชะครับ
เขาคือนายสรายุทธมโนรสหรือว่าแก๊ปแก๊ปนี่อายุสามสิบปี คือพนักงานยืนยันว่าใช่ใช่นี่แหละที่เข้าไปทำหลังร้านหนูเนี่ยเหมือนกับคลิปของคุณตำรวจเลย
ตำรวจบอกว่าร้านน้องไม่ใช่ร้านแรกหรอกเพราะคืนเดียวกันนี้นะครับคุณผู้ชมคืนที่ในแก๊ปเนี่ยไปทำแบบนี้นะ คืนนั้นเนี่ย สามถึงสี่ ร้านที่เข้าไปทำ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ ทำไม ไปเยอะ จังอะ อ่า ไม่ได้ ตั้งใจ แ ต่ ว่า ไม่หยุดมือเลย เออไม่ได้ตั้งใจ กระทั่งเมื่อวานนี้ครับไม่ได้ ตั้งใจ เออ
ตำรวจแกะรอยจนไปจับแก๊ปได้นะฮะในแก๊ปเนี่ยที่หอพักย่านบางพลี
มีของกลางด้วยก็เป็นรถจักรยานยนต์แล้วก็เสื้อผ้าชุดที่สวมใส่ในวันก่อเหตุนั่นแหละนะครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพยาหนึ่งชุดนะครับคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มที่โรงพัก
มันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงรู้ตัวได้ยังไงเพราะอะไรรู้ไหม
ผมกินยาบ้าเสพยาบ้าไปสองเม็ดครับ นั่นไง
นั่นก็ดีดดีดมากแล้วนะ
เบียร์อีกแปดขวดครับคุณตำรวจ นะฮะ โอ้

เมื่อวานผมสงสัยอยู่คนเดียว
ที่ผมพูดไปว่าทำไมไปทำทั้งสามสี่ล้าน
ร้านสะดวกซื้อมันมันกระตุ้นยังไงเหรอ?
เขาบอกว่าอ้าวก็ผู้หญิงทั้งร้านเนี่ยเขาหมายพนักงานอะอ๋อ
เออนะฮะเอาลองฟังแก๊ปเขาว่าหน่อยฮะ เมาเหล้าครับ เมาเหล้า
เสพยาไหม เสพยาด้วย กินกินกินเหล้าหรือกินเบียร์ เราเราทำอะไรบ้าง ไม่เราทำอะไรบ้าง ครับ ครับ ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ
ที่ออกมามันมันไม่ใช่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่า แก๊ป เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เจตนา พี่นักข่าวเขาว่าสไลด์หนอนอะไรแบบเนี้ย ที่ที่เขาเขียนข่าวอะ ครับ

เออตำรวจเหมือนผมเลยนะ
ผมพยายามจะหาคำพูดที่จะอธิบายข่าวนี้คือ

กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือว่าเปิดเผยร่างกาย
หรือกระทำการลามกอย่างอื่น
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
โดยผิดกฎหมายส่งตัวดำเนินคดีครับ
ไม่ได้ตั้งใจเนอะแต่สี่ร้าน ใช่